หน้ากันต่อกับเรื่องของคดีของเสียแป้งนะฮะที่ยังคงสะกดรอยแล้วก็ตามเขาอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกตัวนายจรวดไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะว่าเหมือนเป็นต้นต่อของเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หก
แต่วันนี้ตำรวจก็มีการเรียกตัวบุคคลที่ถูกพาดพิงไปเพิ่มเติมโดยเฉพาะประธานติ่งแล้วก็มีตำรวจที่เสียแป้งเขาพูดถึงนะครับ
นายสมชายนุ่นเกลี้ยงหรือว่าประธานติ่งก็ไปเจอกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ก็เป็นประธานในการเข้าไปพูดคุยก็ไปให้ข้อมูลนะในกรณีที่มีชื่อเพราะว่าเสียแป้งพูดถึงในคลิปพาดพิงไปถึงประธานติ่ง
กล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีชิงตัวนายจรวดนะฮะ
เป็นต้นเรื่องทำให้เสียแป้งต้องโดนจับกลุ่มแล้วก็เกิดความแค้น
ต้องเขียนจดหมายร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่าง
ทันทีที่ประธานติ่งเดินทางไปถึงกองบังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงแน่นอนนะฮะ
นักข่าวรอเต็มเลยนะประธานติ่งก็บอกว่าโอ้ยังไม่ทราบ
นักข่าวก็พยายามถามก็ยังไม่ทราบว่าถูกเรียกมาถามเรื่องอะไร
แต่ก็ไม่หนักใจหรอกนะฮะนักข่าวก็ถามไปก็เดินไปแบบนี้ฮะ
นี่ฮะก็
พูดเสียงแบบเรียบแบบนี้นะแล้วขับรถมาเองด้วย
นอกจากประธานติ่งแล้วก็ยังมีร้อยตำรวจตรีทีบรวุฒิจัน
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็แล้วก็มีจ่าสิบเอกสมจิต
หนูเขียวหรือว่าจามิตรนะฮะก็เป็นตำรวจสองนายที่มีชื่อในคลิป
แล้วก็พ่อของนายจรวดด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการชิงตัว
จรวดนะครับก็เดี๋ยวมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบส่วนด้วย
ทีนี้มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้คณะพนักงานสอบสวนได้มีการเชิญตัว
นายสวัยนายสวัยจำได้ใช่ไหมสวัยเป็นคนได้รับคลิปมาจากทางด้านของเสียแป้ง
และเป็นคนช่วยเอาคลิปเสียแป้งเนี่ยโพสต์นะฮะทีนี้เนี่ยก็ต้องเอามาสอบสวนให้ข้อมูล
ว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรซึ่งเมื่อวานคุณสวัยเองก็ให้สัมภาษณ์ว่า
เขาทำฐานะที่เป็นสื่อเป็นตัวกลางและเป็นคนที่เสียแป้งไว้ใจไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าทางด้านของนายกัมปนาศหรือว่าโจโจ้
ซึ่งเป็นสารวัตรกำนันตะบนวังใหม่ที่ถูกออกไหมจับ
เพราะว่าไปช่วยเรื่องของให้เสียแป้งนั้นหลบหนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน
ที่มีการปะทะกับตำรวจไปแล้วล่าสุดมีการติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ว่ายังไม่ยืนยันเวลาที่แน่ชัดว่าจะมาในวันนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะก่อนอันนี้ที่บิ๊กต่อ
ผบตรเองได้บอกว่าเหมือนกับตัวเสียแป้งเองได้หลบหนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็คาดว่าตอนนี้น่าจะเหมือนกับมีการหลบหนีซ่อนตัวอยู่
บางคนก็บอกว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศยังไม่มีการันตี
แต่ทีนี้เรามีหลักฐานวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งจับภาพรถเก๋งสองคัน
คันแรกเป็นรถเก๋งสีขาวคาดว่าเป็นนี่นี่เป็นรถเก๋งนำขบวนที่พาเสียแป้งหลบหนี
หลังจากที่มีการลงจากเทือกเขาบรรทัศน์
รถเก๋งสีขาวคาดว่าเป็นรถนำขบวน
และเดี๋ยวมันจะมีเก๋งดำอีกคันที่บางช่วงบางตอนบางเวลาเนี่ยวิ่งตามกันนะคะ
เขาบอกว่ารถเก่งสีดำคาดว่าจะเป็นรถเก่งที่เสียแป้งนั่งอยู่ในนั้นในขณะที่หลบหนีค่ะ
นี่คือวงจรปิดนะคะในอนามัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล
เป็นภาพวงจรปิดเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนคือเวลาจริงๆของวงจรปิดเนี่ย
ในช่วงเวลาสักตีหนึ่งห้าสิบสี่นาทีก็เห็นรถนำขบวนสีขาวมุ่งหน้าไปที่บ้านบากันโตทิศก่อนจะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือ
ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวมันจะมีวงจรปิดเชื่อมโยงกันต่อเนื่องกันนะคะ
เป็นวงจรปิดในช่วงเวลาตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีก็จะจับภาพรถเก๋งสีขาวคันเดิมค่ะ
นำขบวนเข้าหมู่บ้านซึ่งก็จะเชื่อมต่อไปที่ท่าเรือเช่นเดียวกัน
ทีนี้จากนั้นค่ะผ่านมาอีกไม่กี่นาทีตีสองยี่สิบสามนาทีก็จะมีรถเก๋งสีดำ
ซึ่งเป็นรถที่คาดว่าเสียแป้งนั่งอยู่บนรถคันนี้
วิ่งไปทางเดียวกันกับรถเก๋งสีขาวตามหลังไปติดๆมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือเช่นเดียวกันและขับอย่างรวดเร็วนะคะ
ทีนี้ผ่านไปห้านาทีค่ะคุณผู้ชมมีการวิ่งออกมาจากทางนี้นะคะคือเมื่อกี้วิ่งเข้าไป
เข้าไปในพื้นที่ของท่าเรือจากนั้นผ่านไปห้านาทีตีสองยี่สิบแปดนาทีค่ะ
ก็จะเห็นรถเก๋งสีดำวิ่งกลับออกมาก่อนคันนี้ค่ะเป็นคันที่เสียแป้งน่าจะนั่งอยู่บนนี้
คือวิ่งกลับออกมาทางเดิมแล้วมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองละงูของจังหวัดสตูลนะคะ
ผ่านไปสองชั่วโมงตอนแรกรถนำขบวนวิ่งนำใช่ไหม
แต่ที่ผ่านไปสองชั่วโมงค่ะตีสี่สี่สิบสาม
รถเก๋งสีขาวคันที่เหมือนนำขบวนในตอนแรกก็มีการวิ่งสวนออกมาเช่นเดียวกันแล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอละงูนะคะ
นี่คือภาพวงจรปิดแล้วก็หลักฐานที่ทีมข่าวได้มาซึ่งเป็นข้อมูลตรงกันว่า
มีข้อมูลว่ารถที่พาเสียแป้งหลบหนีเป็นรถสองคันคือรถเก๋งขาวที่นำขบวนแล้วก็รถสีดำที่คาดว่าเสียแป้งนั่งอยู่นะคะ
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเสียแป้งจะมีการหลบหนีเพื่อที่จะออกทะเลจริงๆแล้วก็ไปท่าเรือแห่งนี้จะต้องมีการใช้เส้นทางนี้เพียงเส้นทางเดียวอย่างแน่นอน
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพี่ตินะคะคุณกิติศักดิ์พี่ติไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่ท่าเรือบ้านปากันโตทิศทันทีเพื่อไปจุดที่คาดว่าเสียแป้งจะมีการลงเรือสปีดโบ๊ทตามข้อมูลทางลับที่ได้มา เขาบอกว่าข้อมูลสายข่าวรายงานมาว่า
แป้งมีการหลบหนีลงท่าเรือแห่งนี้เพื่อขึ้นสปีดโบ๊ทก่อนจะมุ่งหน้าออกนอกทะเลซึ่งเส้นทางนี่ค่ะสภาพดูสิคะพี่ติเดินไปก็แทบจะล้มแทบจะตกทะเลเพราะว่าสะพานไม้มันเล็กมากแล้วก็ทอดยาวลงทะเลเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็อยู่กันที่บริเวณท่าเรือบ้านบากันโต๊ะทิศ
ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล
ซึ่งจากข้อมูลพบว่าเสียแป้งได้หลบหนีจากเทือกเขาบรรทัศน
แล้วก็มาที่บริเวณท่าเรือนี้แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทออกไปที่บริเวณ ทะเลสตูล
แล้วก็มุ่งหน้าหลบหนีไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เส้นทางที่เสียแป้งใช้หลบหนีเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูครับผู้ชม
เนี่ยค่ะพี่ติไปเองนะคะไม่ไปไล่ผีกับหมอปลาแล้วไปสำรวจเส้นทางเสียแป้ง
พี่ติลงเรือไปกับชาวบ้านด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าลองจำลองดูซิว่าเอ๊ะ
ถ้าเสียแป้งลงเรือสปีดโบ๊ทแต่วันนี้พิติไปเรือไม้นะคะ
ถ้าลงเรือสปีดโบ๊ทไปที่ทะเลสตูนจริงๆเพื่อที่จะออกนอกทะเลไปแล้วเนี่ย
มันจะสามารถทะลุออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเขตเพื่อนบ้านได้อย่างไรบ้าง
ถ้าสมมุติเป็นเสียแป้งพี่ติก็สวมบทบาทเป็นเสียแป้งเลยค่ะ
ลงเรือไปนะคะปรากฏว่าล่องเรือออกไปสักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะ
ก็จะถึงช่วงบริเวณทะเลสตูล มองไปเห็นระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นเกาะตะลุเตา
ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเกาะใหญ่ๆนะคะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะมันมองไปอีกเนี่ยมันจะมีเกาะใหญ่อีกเกาะนึงเนี่ยค่ะ
คือมันเป็นเกาะลังกาวีของประเทศมาเลเซียของประเทศเพื่อนบ้าน
นั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าเสียแป้งลงเรือสปีดโบ๊ทแล้วแล่นออกจากชายฝั่งสตูลจริงๆ
แปลว่าสามารถทะลุไปที่เกาะตะลุเตาได้ ไปที่เกาะลังกาวีของมาเลเซียได้
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าท่าน้ำแห่งนี้ค่ะมันอยู่ใกล้กว่าจุดอื่น
แล้วก็เป็นเส้นทางที่สามารถหลบหนีไปที่มาเลเซียได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งหากเสียแป้งไม่ได้หลบหนีขึ้นเกาะลังกาวี
ตัวเสียแป้งเองก็อาจจะนั่งเรือและมุ่งหน้าไปที่อินโดนีเซียได้
สองประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียคือหลบหนีไปได้
แต่ต้องมีการใช้เรือสปีดโบ๊ทนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามีหลักฐานเพิ่มเติมค่ะเป็นหลักฐานใหม่
เป็นวงจรปิดนะคะช่วงนาทีที่รถกระบะคันสีขาว
เป็นรถกระบะทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอไข่แปดศูนย์หนึ่งศูนย์กรุงเทพ
เป็นรถอีกคันที่ใช้เหมือนกับในการนำขบวนเสียแป้งไปส่งที่ท่าเรือ
โดยรถคันนี้เป็นรถของนายอัสฮัน อัสฮันหมัดสาลีนะคะ

วงจรปิดนี้ค่ะจับภาพตอนตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาทีของวันเดียวกันคือวันที่สิบพฤศจิกายน
รถกระบะขับผ่านด่านตรวจของเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดสตูลนะคะ
จากนั้นค่ะเวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้ากระบะขาวคันนี้ขับผ่านด่านในบ้านสวนเทศ
ตำบลแปละอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูล
แล้วก็ข้อมูลจากการสืบสวนทางลับพบว่า
ตัวนายอัสฮันเนี่ยเป็นคนขับรถนำขบวนเพื่อพาเสียแป้งไปที่ท่าเรือ
เพื่อลงสปีดโบ๊ทแล้วก็แล่นออกทะเลจริงนะคะ
โดยจากจุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้บริเวณด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ไปยังท่าเรือเนี่ย
มีระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบ นาที
เพื่อหนีลงทะเลไปประเทศเพื่อนบ้านต่อไปค่ะ
อีกหนึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ต้องโดนสั่งย้ายเข้ามา

เพราะว่าล่าสุดก็มีสั่งย้ายเข้ามาที่ส่วนกลางที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
แต่ว่าการสั่งย้ายแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขามีความผิด
แต่เป็นการย้ายเพื่อให้การตรวจสอบในพื้นที่กับเรื่องที่เกี่ยวข้อง
นั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใสและให้ประชาชนมั่นใจ
ล่าสุดนะฮะอายการบอยก็เดินทางเข้ามาแล้ว
แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีการเข้ามาให้กำลังใจกันแบบนี้ครับ
ไม่กี่วันนี้ข้างหน้านี้นะครับ ก็มาแสดงความยินดีกับน้องๆแล้วก็ แล้วก็ มาให้กำลังใจด้วยหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ก็เป็นเพื่อนอัยการมากล่าวต้อนรับมอบ พวงมาลัยให้นะที่สำนักงานอัยการภาคเก้านะครับหลังจากที่อัยการบ
เนี่ยนะฮะมีคำสั่งย้ายมาประจำที่สำนักงานคดีค้ามนุษย์สำนักงานอัยการสูงสุดที่แจ้งวัฒนะส่วนราชการนะฮะในคลิปเนี่ยก็มีเพื่อนมา
ยุติธรรมระดับสูงก็เป็นหลักสูตรการอบรมอายการจังหวัดด้วย
ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างให้ผู้นำมีจริยธรรม

จะมีการย้ายมาเพิ่งจะมีคดีเป็นคงเป็นข่าวจะอบรมหลักสูตรอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่สำนักงานอายการสูงสุด
หลังทราบว่าเมื่อวานเนี่ยก็เดินทางไปแล้ว
เดินทางไปรายงานตัวแล้วตั้งแต่บ่ายโมง